แรกวันนี้นะคะเริ่มที่นักร้องสาวสุดฮอตกันดีกว่า

เพราะอะไรช่วงนี้มีกระแสข่าวเยอะเหลือเกินนะคะ
แต่ว่าส่วนมากเป็นกระแสข่าวในด้านลบ
ราม่าเนอะใช่ค่ะล่าสุด
นะนักร้องก็เคยร่วมงานกันแต่ว่าไม่แบ่งผลประโยชน์ตามที่ตกลงกันไว้
เมื่อวานเธอเคลียร์ชัดว่าเธอเนี่ยเคยโอนเงินให้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
และหลังจากนั้นค่ะพยายามติดต่อให้เงินอีก

แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รับเอง
คือน้องเสื้อสีส้มสีแดงน้องผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะน้องคนนี้แหละคือน้องก้าวเกริกพลเพชรรัฐ
นักร้องหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีค่ะที่ร่วมฟีเจอริ่งเพลง
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ได้ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้เจนนี่

เริ่มแรกเลยเขามาขอให้น้องผู้ชายไปฟิเจอร์ริ่งด้วย
ครั้งแต่น้องผู้ชายเนี่ยไม่ไป
ต่อมาเนี่ยก็ได้ไปออกรายการรายการหนึ่งทำให้รู้จัก
แล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้นจึงได้ไปร่วมงานด้วยกัน
สิ่งที่ออกมาพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาเรียกร้อง
หรือว่าต้องการเงินนะเพราะเรื่องมันจบไปแล้ว
สำหรับเงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะมีการโอนมาให้จริง
แต่เขาบอกว่าคุณเจนนี่นะบอกว่า
โอนให้ไว้กินขนมและค่าเดินทางในการอัดเสียงร้องวันแรก

วันที่ไปถ่ายเอ็มวีเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทที่เขาให้เนี่ยไปซื้อเสื้อผ้า
จ่ายค่ากินค่าที่พักแต่ว่าไม่พอ
เลยต้องควักเงินส่วนตัวอีก สองพัน บาท
ก็ หักไป แล้วก็หัก ไปกับตอนนั้น ก็คิดว่าช่วยๆกันไปก่อนก็แล้วกัน
ส่วนเรื่อง ส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ค่ะที่เขาพูดจริงเนี่ย ค่ากินค่า อะไร ค่าถ่าย เอ็มวีอะไร หักหม
ก็ไปคุยกับคุณ แม่ว่าจะแบ่งค่า ยูทูบให้น้องนะคะหนึ่ง สองผักหนึ่ง สอง เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็
ไม่โกงหรอกแล้วก็วันที่อัดเสียงเนี่ยกับพี่ติ๊กชีโร่
ซึ่งพี่ติ๊กเนี่ยเขาก็นับถือกันเป็นพ่อลูกกันนะนะ
เป็นสัญญาใจคนที่บอกว่าตนติดสัญญากับติ๊กชีโร่
แล้วก็ปิดกั้นตนก็ไม่เป็นความจริง
ตอนนี้ค่ะที่ช้ำใจที่สุดคือคนเข้ามาด่าพ่อเรื่องไปขอเงิน
และย้ำว่าที่ตนพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงท้าเลยนะ ถ้าไม่จริงนะขอท้าสา อืม
บานต่อหน้าไอ้ไข่วัดเจดีเลยก็ได้ทำไมต้องไอ้ไข่เพราะว่าเขาคนใต้เหมือนกัน ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ไง วันนี้นะครับที่ผมออกมาวันนี้ผมแค้นใจที่สุดนะครับ
แค้นใจมากๆเสียใจมากๆกับคำพูดตรงนี้แหละครับ
คำพูดนี่ฮะ เลขๆของพี่เลยนะ ไปดูเลยที่พี่เขาโพสต์นะครับ
คำพูดแรกๆของพี่เลย นะครับ
คุณพ่อของน้องโทรมาขอแบ่งอันนี้ครับ
จนทำให้พ่อผมโดนด่า นะครับ
จนทำให้พ่อผมโดนด่า อันนี้ผมไม่เถียงพี่เลยนะ
พี่เอาหลักฐานมาให้แน่ชัดก่อนที่จะโพสต์นะครับ

ขอย้ำตรงนี้เลย พาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้นะครับ
ผมไปได้หมด ผมสาบานได้หมดนะครับ ไปวัดไอ้ไข่นะครับ วัดไอ้ไข่ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยวานครับ
ไปวัดไอ้ไข่ก็ได้ พอผมกับลูกหลานพอผมกับลูกหลานวัดไอ้ไข่กันก็ ผมก็เกิดที่นครกันนะครับ คุณผู้ชมคะจะบอกว่าเงินหมื่นนึงเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาให้กัน เนี่ยอันนั้นเป็นค่ากินนะไม่ใช่ค่า ค่ะ
ตัวเออนะคะส่วนที่บอกว่าพี่ติ๊กชีโร่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องผู้ชายเนี่ยเขาสนิทกับพี่ติ๊ก ใช่ คือมีสัญญาใจกับพี่ติ๊กชิโร่อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้
ไปเข้าอยู่ในค่ายเดียวกับน้องเจนนี่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่น แต่ไปหาว่าพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยหวงหวงน้องเนี่ยไม่ใช่นะคุณผู้ชมค่ะต้องชี้แจงกันตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องราวอะไรก็
แล้วแต่เนี่ยเราก็ขอให้จบลงได้ด้วยดีแล้วกันนะ

โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คค่ะว่าวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะจะแถลงข่าวทั้งหมดทุกเรื่อง
ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เจนนี่พูดเนี่ยกับน้องก้าวที่ออกมาไลฟ์เนี่ยไม่ค่อยตรงกันบางประเด็น
เดี๋ยวเราชี้แจงกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ